วันนี้หมอปลาเข้าไปตามล่ากระสือมา

ที่ว่าไปเจอถ่ายติดกระสือนั่นน่ะนะ

เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคลิปต้นเรื่องก่อนนะ

แต่วันนี้หมอปลาเขาไปล่ากระสือ

เขายกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปแฟน

มีแต่หัวแล้วมีแสงสีเขียว
ชาวบ้านบอกผีกระสือแน่นอน
อยู่ตรงไหนอะ นั่นไงเขียวๆนั่นน่ะพี่อุ๋ย
ไหนดูคลิปตั้งแต่ตอนแรกหน่อยสิอันนี้เราเริ่มต้นหัวคลิปเลยใช่ไหม
มาถึงก็เขียวมาเลยเหรอ ก็นั่นอะเด่นสุดแล้วเห็นไหมคะ
แสดงว่ามารออยู่แล้ว รอเข้ากล้องเหรอ คือจะมารอกินไส้กินตับ
กินพุงอยู่ มันเป็นภาพนิ่งใช่ไหม คือภาพนิ่งหรืออะไร
ทั้งหมดคือคือภาพนิ่งเหรอ
ขอดูคลิปอีกทีนึงท่านผู้ชมจะได้ดูพร้อมกันเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้นั่งนิ่งเหลือเกิน
แล้วก็ใส่ซาวบอกเนี่ยถ่ายภาพนิ่งเล่นติดอะไรดูทีม
ติดอะไรดูที ไม่มีคลิปให้ดู เออเขาลงภาพนิ่งเขาลงภาพนิ่ง อืม เผอิญถ่ายภาพนิ่งไม่ถ่ายคลิปไง แต่เขาเอามาลงเป็นคลิปไว้ อืม เจ้าของคลิปคือแม่ค้าขายน้ำปั่นนะครับ
คุณอรไทยอยู่ที่ตำบลท่าคาอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ไปติดอะไรบางอย่างนี่แบบนี้เลยฮะแสงสีเขียวพอลองซูมดูใกล้ใกล้เนี่ย
โอ้โห ข้างบนนี่เหมือนหัวคน ข้างล่างเนี่ยเหมือนเหมือน ตรงไหนตรงไหน
เหมือนตัวกับไส้นั่นไงเห็นไหมหัวคนหรือเปล่า ใส่แว่นแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยเหรอคะ
อ่านี่แล้วข้างล่างนั้นเป็นเป็นลำตัวที่มีแต่มีแต่ตัวกับไส้ ไหนไส้พี่อุ๋ย
ไส้หน้าตาเป็นยังไงไหนบอก มันไม่เห็นมีขดขดเลยนะ มันขดอยู่มันขดอยู่ เห็นไหม
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมถึงเป็นสีเขียวอะ เอ้ากระสือมันก็ต้องสีออกอย่างนี้หน่อย
กระสือไม่ใช่สีแดงเหรอคือถ้ามันเป็นไส้ไปก็ต้องมีเลือดไหม สงสัยมากเดี๋ยวฉันจะให้กระสือไปบ้านเธอ
พี่เรียกกระสือได้เหรอทำไมพี่ไม่เรียกไปให้หมอปลา เดี๋ยวบอกแม่ค้าขายน้ำปั่นนี่แหละ
เอาเป็นว่าเนี่ยเธอบอกกระสือแน่ นี่นะฮะ ลักษณะเป็นแบบนี้เลย นะ อืม
ทีนี้พอคนเขาเห็นเขาก็เอาภาพนี้ไปโพสต์ในติ๊กต๊อกบอกถ่ายเล่นไปติดอะไรดูทีนะฮะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็เลยส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะฮะ
ไปหาคุณอรไทยนะอ่าน้องอรไทยนี่อายุเพิ่งสิบแปดปีอืม
เพื่อจะถามความจริงกันหน่อยไปถึงเนี่ยอรไทยเล่าให้ฟังบอกวันที่ถ่ายภาพเนี่ย
หนูนั่งเล่นอยู่บนเก้าอี้ในร้านนะแล้วหันหน้าออกไปด้านนอก
นี่ตรงนี้เลย แฟนหนูเนี่ยนั่งอยู่กับพื้น
กำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ถ่ายเสร็จปุ๊บ
เอาภาพมาดูตกใจว่าเอ๊ะมันติดอะไร ก็เลยส่งภาพอะ
ส่งต่อส่งต่อให้ดูกันค่ะนะฮะตอนแรกเนี่ยก็
ไม่ได้คิดว่าโอ้โหจะถึงขั้นแบบเป็นผีอะไรพวกนั้นหรอก
คิดว่าเป็นแสงไฟหรือเปล่า หรือว่าเลนส์กล้อง
จนช่วงเย็นยี่สิบแปดเมษายนตอนที่ถ่ายนั่นคือช่วงค่ำยี่สิบเจ็ดเมษา
ค่ะ เย็นยี่สิบแปดเมษามีหลานหลานอายุแค่สองขวบนะ
รัชพร อยู่อยู่ชี้ไปทางสวนมะพร้าว ค่ะ อ่า
แล้วบอกอุ๊ยผีผี ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
เมื่อกี้ภาพนิ่งใช่ไหม ที่หลานชี้ไปว่าอุ้ยผีผี ใช่
เลยถ่ายคลิปเอาไว้ ไปดูคลิปเลย ค่ะ
เออ ฮะพูดใหม่ เจอผี ตรงไหน
ไหนเดินไปชี้ให้ดูดิเจอตรงไหน ไหน
ชี้ใกล้ไหนตรงไหนชี้

นี่ผีมาหลอกเด็ก
เขาก็ถามอยู่เด็กก็ชี้ไป เขาก็หันไปดูก็ไม่เจอ
เจอไหมเจอไหมในคลิปเจอไหม ไม่เห็น นะคะ ไป ชี้ใกล้ๆไหนตรงไหนชี้
มันยังไม่มืดพอ มันเลยไม่เห็นแสง นั่นน่ะสิ
มีคนบอกว่าเป็นคนแบบติดไฟไอ้นี่หรือเปล่าไฟส่องกบอย่างนี้ป่
ภาพนิ่งซ้ายมือนะที่อรไทยก็บอก

แสงฟงแสงไฟเลนกล้องอะไรพวกนี้นะฮะ
ไหนเดินไปชี้ดูดิเจอตรงไหน จนอีกวันนึงเนี่ยหลานที่บ้านบอกผีผี
พยายามหันไปถ่ายคลิปแต่มันไม่เจอ

ยอมรับว่าเป็นคนเชื่อเรื่องลี้ลับ

ช่วงแรกนะที่เขามาอยู่ด้วยกันเนี่ยตอนที่ขับรถเข้าบ้านเนี่ย
เห็นผู้ชายสวมชุดขาวยืนอยู่ริมถนนอยู่ครั้งหนึ่ง
แล้วก็มาเจอเหตุการณ์ล่าสุดนี่แหละเจอแสงเขียวแบบผีกระสือ
รับว่าตอนนี้กลัวมาก ไม่กล้าเข้าไปในสวนมะพร้าวแถวบ้านเลย
ก็เลยอยากให้ใครมาช่วยหน่อย ถ้าเลือกได้อยากให้เป็นหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ช่วยมาดูให้หน่อยว่าแถวบ้านมีผีกระสือไหม
ขณะเดียวกันนะครับชาวบ้านที่ทราบข่าวนะครับทุกผู้ชมครับ
มาดูกันเนี่ยเขาก็บอกเชื่อว่าเป็นกระสือแน่
เพราะเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ยแถวนี้เนี่ยนะ
ตำบลท่าคาอำเภออำภาวาสมุทรสงครามเนี่ยอรัชพร
เคยมีชาวบ้านเห็นกระสือมาแล้ว ตอนนั้นแถวนี้เนี่ยมีแต่ป่า ไม่มีถนน
เราก็เลยคุยกับ พ่อ สามีของอรไทย ชื่อคุณสุนทรนี่ฮะอายุห้าสิบห้าปี
คุณสุนทรบอกว่าเมื่อช่วงเที่ยงคืนยี่สิบเก้าเมษายน
ลูกชาย เห็นผู้ชาย สวม ชุดขดึก แล้วอะหกทุ่มใช่ไหม
เดินเข้าบ้าน พอเดินตามไปดูไม่เจอใคร
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นปู่พรามที่ทางบ้านเคารพนับถือ
แล้วมักมาปรากฏตัวให้เห็นเพื่อคอยคุ้มครองหรือว่าเตือนภัยอันตราย
ต่อมาสามสิบเมษายนตอนกลางคืน ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ฝ่ายปกครองตะบนท่าคาชาวบ้านอีกเป็นสิบคนนะฮะ
บอกเอาอย่างนี้เพื่อให้มันชัดไปเลย ออกล่ากระสือกันดีกว่า

เห็นไหมล่ะนี่เห็นไหมฮะมากันเต็มเลย

ก็ต้องล่าเลยเอาให้ชัดเลยว่ามีหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวชาวบ้านจะแบบไม่กล้าออกจากบ้านกัน
ย้อนไปภาพเมื่อกี้หน่อยได้ไหม เมื่อกี้ที่ที่เห็นถนนอะ เออนี่นี่นี่นี่ ใช่ไหมใช่ อะไรอะไรอะไร ไหนไหนไหน อะไรล่ะ

นี่จังหวะแว๊บแดงนี่ไม่ใช่ใช่ไหม

ไม่เจอ ไม่เจออาจจะคนเยอะหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
สมาชิกอบตท่าคานะครับคุณอำนาจบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อยี่สิบปีก่อน
ตอนที่เขาอายุยี่สิบสองปัจจุบันคุณอำนาจเนี่ยอายุสี่สิบกว่า
สมัยนั้นชาวบ้านเขายังใช้ซ่วมแบบโบราณ

ตอนนั้นคุณอำนาจบอกผมเนี่ยตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนตีสอง เห็นแสงส้มแดงเนี่ยอยู่ในหลุมซ่วม

แล้วมันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงสักสองเมตรก่อนจะหายไป

คือกระสือเนี่ยเขาบอกชอบกินพวกสิ่ง

ลำส่งลำไส้อะไรลกอะไรพวกนี้นี่
แล้วจุดที่ถ่ายติดแสงเขียวนี่ตามภาพนิ่งนี่คือตรงนี้
มันก็มีแสงไฟอะไรอยู่ข้างหลังเหมือนกันนะพี่อุ๋ย
อย่างนี้เหรออุ้ยนี่ไงเอานี่ก็สีเขียวป่ะใช่ป่ะคะ

มันคืออะไรอยากรู้เลยว่าข้างหลังมันคืออะไรเขียว

ครับวันนี้นี่ เฮ้ยพี่อุ๋ยมันเหมือนอยู่นะ
นักข่าวได้บอกไหมว่าถ่ายอะไรมา
แต่ของเขามันโล่งไงใช่ไหม ไม่มันอาจจะเป็น
จังหวะลมพัดแล้วแบบมันแหวกขึ้นพอดีแต่ว่ามันเป็นสีเขียวเดียวกันเห็นเปล่า อืม อ้าวงั้นจบข่าวเลยดีกว่า อารัชอารัชพรเฉลยให้แล้ว ขออภัยทีหมอปลาไม่ต้องมาแล้วนะวันนี้ เอาแล้วหมอ ปลายังไม่มา เลย หมอปลายังไม่มาเลย ว้าย
เขาถ่ายมาก็แหมผู้สื่อข่าวถ่ายมาก็อยากจะรู้นี่ไง
ดูคุณปิยชาติคงถิ่น นัดปิยชาติวันนี้ลงพื้นที่ไปนะฮะท่านผู้ชมครับ
ไปเจอคุณอรไทยอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านกลัวกันหมดเลย
ขอยืนยันว่าภาพที่ถ่ายในวันนั้นยี่สิบเจ็ดเมษายนภาพต้นเรื่องเนี่ย

เธอเอามาดูอีกครั้งหนึ่งนี่ให้คุณนัทปียชาติดู

ยืนยันว่ามันคือกระสือจริง

อยากให้หมอปลาเนี่ยมาพิสูจน์ความจริงให้หน่อย

ก็ตกใจนะพี่ไม่คิดว่าจะแบบจะมาอยู่ใกล้ตัวอะไรแบบนี้
แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะแต่หนูก็ ไม่ค่อยได้เชื่อแบบว่า
เพราะว่ามันกระสือตามความเข้าใจของหนูมันอาจจะเป็นสีแดงไงพี่

คนชาวบ้านพูดกันเยอะแยะเลย

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาถ่ายคลิปไว้ได้คลิปนึงเมื่อปีที่แล้วนะครับปีหกห้า
นี่ ลักษณะไฟกระพริบกระพริบ ลอยอยู่กลางอากาศ ช่วงกลางคืน

อันนี้เหมือนหิ่งห้อยอยู่นะ นู่นเห็นไหม เนี่ยอันนี้เหมือนหิ่งห้อยอยู่นะ นั่นเห็นไหมไหม อ่า อยู่ตรงนู้นอะ ดูไกล

มาไหมคะ หมอปลามือปราบสัมภเวษี

ตามคำเรียกร้องของชาวบ้าน

ปลาไปที่บ้านของคุณอรไทยก่อนเลย

บอกเขาเคยเจอกระสือจริงนะเมื่อสามปีก่อน

ช่วงกลางดึกกลับจากไปเที่ยวงานวัด
มาถึงสะพานไม้ข้ามคลอง

นะฮะเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งกินอะไรบางอย่าง

แล้วมีแสงไฟออกมาจากตัว

มีพี่ที่ไปด้วยกันเนี่ยตะโกนเรียกพ่อ
เออมันลอยไปต่อหน้าต่อตาเลยฮะ
ก็คือเห็นผมเขาครึ่งคออันเนี้ย

จังๆเลย ใช่ค่ะ

สีแดงอะไรอะ โอ้ย

แล้วยังไงต่อ แล้วเขาก็ไปพุ่งไปเลย
รู้สึกว่าเขาก้มกินอะไรอยู่ข้างตลิ่ง

กระสือนี่มันขี้ตกใจจริง
แต่ตามตารางงานเขาบอกกระสือมันขี้ตกใจอยู่นะ

มันจะกลัวจะกลัวนะฮะกลัวคนนี่นะฮะ

หมอปลามาวันนี้ก็ไม่ได้มามือเปล่านะฮะ

นัทปิยชาติบอกว่าหมอปลาเนี่ย

ก็คงไปซื้อมาจากตลาด

กระสือเนี่ยมันชอบแบบ

ก็เลยเอาติดมาด้วยเดี๋ยวจะไปวางไว้ในจุดที่ชาวบ้าน

แล้วจะตั้งกล้องเอาไว้ตลอดทั้งคืนวันนี้
เพราะเชื่อว่าถ้ากระสือมีจริง

แล้ววันนี้เป็นวันโกนต่อเนื่องถึงวันพระนะครับ

พบความผิดปกติอะไรยังไงเนี่ย

เกี่ยวกับการปลดปล่อยวิญญาณก็บอกได้เลย

จะปักหลักอยู่ในพื้นที่
เพื่อพิสูจน์เรื่องกระสือทั้งคืน

นี่แหละอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม

เพราะบางที่เขาจะจับกันเนี่ยเขาจะเอาหัวกระโหลกเนี่ยนะครับแฝงไว้บนยอดไม้
แล้วพอมันมีแสงมาปั๊บเนี่ยเขาจะใช้น้ำเกี่ยวไก่ดักรอข้างล่าง
เขาก็ไม่สามารถที่จะลงมาได้เพราะน้ำเกี่ยวไก่มันจะมันจะเกี่ยวพวกไส้
หรืออุปกรณ์ที่เขาลอยเขาจะใช้พวกนี้เป็นตัวล่อ
ซึ่งวันนี้ ตอนดึก ผมจะเอาตัวนี้ไปแฝน
ไว้จุดที่ชาวบ้านเขาเจอ แล้วเราก็จะเอากล้องโกโปรไปติด
เพราะหลายคนเชื่อว่าถ้าบ้านหลังไหนผีพวกนี้มันไปเยี่ยมยันบ้านเนี่ย
จะทำให้ครอบครัวนั้นอยู่เย็นเป็นสุข
แต่มันทางกลับกันถ้ามีใครเจอบ้านหลังนั้นแล้ว
ผมเชื่อว่าเขาต้องขี้หดตดหายแน่

เพราะพวกนี้เขาบอกว่ามันมีพายกระซิบด้วย
นะติดตามพรุ่งนี้ต้องติดตาม
ได้คืนนี้ผมกับผู้สื่อข่าวเราจะปักหลักกันเลย เดี๋ยวคืนนี้นัดปิยชาติจะอยู่ด้วย แต่เนี่ยเอาละยุ่งแล้วเนี่ยอรัชพร จะทำยังไงเนี่ย ค่ะ ทำไมคะ อะไรคะ

บุ๊คไทยรัฐนิวโชว์ บอกกระสือมันดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่เนี่ย บอกว่า
แล้วยังไงคือเขาจะออกไปหาหมอปลาเหรอ

รู้หมดแล้วนี่ว่าหมอปลาจะทำอะไรยังไง

ตั้งแต่ดูข่าวแอมสายนายก็ไม่มีผีไหนน่ากลัวอีกเลย